ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของหมูทอด
หลายคนชอบทานแต่ว่าหาที่เจ้าที่ถูกปากเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะครับ
แต่มีอยู่เจ้าหนึ่งครับเขาใช้โอกาสที่คนรุ่นใหม่นะฮะ
ทำให้คนรุ่นใหม่ใช้โอกาสที่เอาสูตรประจำของครอบครัวที่ทำทานเองอยู่แล้วเนี่ย
มาปรับใช้แล้วก็เป็นจุดเด่นของรสชาติ
ทำให้ได้รับความนิยมแล้วก็มีการบอกกันปากต่อปาก
แล้วก็ตอนนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
พุ่งขึ้นหลายเท่าตัวจากเริ่มแรกในการทำธุรกิจนี้
ติดตามจากบรรยายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
หมูทอดจนเหลืองน่ารับประทานขึ้นจากกระทะใหม่ๆชวนให้ลิ้มลอง
ภายใต้แบรนด์หมูทอดสยามที่คัดมาเฉพาะเนื้อส่วนของแก้มและคอ
ทำให้นุ่มน่ารับประทาน
ด้วยรสชาติที่ถูกปากคนไทยทำให้กระแสตอบรับดี
หลังเปิดตัวมาได้เพียง สี่ เดือน จากยอดออเดอร์
กิโลกรัมต่อวัน พุ่งสูงขึ้นเป็น ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัมต่อวัน

แล้วก็จุดเด่นของหมูเราเนี่ยก็คือเป็นความนุ่ม
เป็นความนุ่มของของของส่วนของหมูที่เราเลือกใช้

แล้วก็เราใช้วัตถุดิบที่ดีจริงๆนะครับ
สูตรหมูทอดนี้ก็มาจากคุณแม่

และมักจะทำทานกันเองอยู่ในครอบครัวอยู่แล้ว
เจ้าของแบรนด์หมูทอดสยามจึงมั่นใจว่า
จะสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจได้อย่างแน่นอน

เริ่มจากส่วนผสมหลักที่ต้องครบเครื่อง
ทั้งกระเทียมพริกไทยรากผักชีซอสปรุงรส
น้ำตาลปี๊บที่ได้สัดส่วนตามสูตรโบราณ
จากนั้นนำมาหมักกับแก้มและคอของหมู
เสร็จแล้วแพ็คใส่ถุงแช่แข็งไว้สองวัน
เพื่อให้เนื้อหมูชุ่มเครื่องเทศ
เมื่อนำมาทอดจะได้รสชาติที่หอมอร่อย
เนื้อนุ่มเด้งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
เจ้าของหมูทอดรสสยามบอกว่า

ส่วนหนึ่งก็มาจากคนที่ซื้อไป
ทำให้เป็นที่รู้จักอย่างมากขึ้นค่ะ
สมัยนี้เนาะก็ก็ถ่ายรูปลง Facebook กัน

หมูทอดอะไรเนี่ยดูน่าทานจังเลย

มันก็เริ่มจากจุดนั้นนะครับผมต่อยอดไปเรื่อยๆ
ยอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเจ้าของแบรนด์ยอมรับว่า
ปัญหาที่ได้รับก็คือการจัดหาวัตถุดิบและการจัดส่งสินค้าที่กลายเป็นอุปสรรค
แต่ในที่สุดก็สามารถแก้ปัญหาได้
ด้วยการตั้งศูนย์หมูทอดสยามเพื่อรับหน้าที่กระจายสินค้า
ส่งให้กับลูกค้าโดยเฉพาะ
ปัจจุบันหมูทอดรสสยามยังขยายธุรกิจรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ
เพราะว่าเจ้าของแบรนด์เขามั่นใจว่าตลาดหมูทอดยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
ผมผมมองว่ายังไปได้อีกเยอะมากๆนะครับ
เพราะว่าณจุดเนี้ยตอนนี้ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่กรุงเทพเท่านั้นเอง ซึ่ง

ผมมองว่าว่ายังไปได้อีกหลายหลายเท่าตัวเลย
ซึ่งซึ่งก็น่าจะเป็นธุรกิจที่ที่ต้องติดตามชมเลยครับ
เพราะว่าผมมั่นใจเลยว่าผมผมจะทำตลาดกันให้มันไปได้ทั่วประเทศจริงๆนะครับ
หมูทอดรสสยามกำหนดราคาขายปลีกอยู่ที่กิโลกรัมละ สามร้อย บาท
ราคาส่งกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท
ล่าสุดหมูทอดรสสยามก็ได้แตกลายสินค้าใหม่
คือหมูส้มโดยใช้เนื้อหมูและกระดูกอ่อนอย่างดี
กรรมวิธีสูตรพิเศษเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภค
ได้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน